มาติดตามความคืบหน้านะฮะจากข่าวที่เราเล่าไปตั้งแต่ต้นรายการ
กรณีฆ่ายกครัวและทำให้มีคนในครอบครัวนี้เสียชีวิต ห้า คน
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบ้านพักแห่งหนึ่งที่ซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบ
ข่าวแรกของเรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบแล้ว
อันนี้เรามีความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกนะครับ
ซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบเขตทุ่งครุกรุงเทพมนาคม
ตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมา
ที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตห้าคนภายในบ้านพักแห่งนี้
ผู้เสียชีวิตนะฮะก็คือพ่อแม่ปู่ย่าแล้วก็ลูกชายวัย เจ็ดถึงแปด ขวบนะครับ
โดยเป็นผู้ใหญ่สี่รายแล้วก็เด็กหนึ่งราย
ถ้าแยกเป็นเพศก็เพศชายสองเพศหญิงสองแล้วก็เด็กหนึ่ง

เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
คือเจ้าหน้าที่ลงไปแต่เช้าแล้วฮะแต่ว่าพิสูจน์หลักฐาน
ก็ต้องลงไปตรวจสอบโดยละเอียดนะครับ
เบื้องต้นนะฮะที่เราเล่าให้ฟังไปบอกว่าเพื่อนบ้านก็เปิดเผยออกมา
บอกว่าได้ยินเสียงปืนตั้งแต่ช่วงประมาณตีห้ากว่าแล้วนะครับ
จนกระทั่งเกือบหกโมงเช้ายังได้ยินเสียงปืนอยู่
แล้วก็ได้ยินเสียงคนในบ้านตะโกนบอกว่า

ซึ่งผู้เสียชีวิตทั้งห้าราย
ก็คือนายประวิทย์คล้ายพยักษ์นางบุญช่วยกังสุกุล
จาสิบเอกอนุวัฒน์คล้ายพยักษ์
ซึ่งศพของจ่าสิบเอกอนุวัฒน์ใกล้ศพ
ก็พบอาวุธปืนที่มือข้างขวานะครับ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตอีกรายก็คือนางวิพางชุมภัยจิต
และรายที่ห้าก็คือเด็กชายพคินคล้ายพยักษ์นั่นเองนะครับ
ตำรวจสนทุ่งครุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและแพทย์เวร
ก็ยังคงไล่เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุทั้งหมด
ส่วนอาสาสมัครกู้ภัยป่อเต็กตึงนะครับได้นำเปรย์ที่ใช้ยกผู้ป่วยมาห้าแผ่น
คาดว่าจะนำมาใช้ยกศพ
หลังจากเจ้าหน้าที่ร่วมชนะสูตรพลิกศพในที่เกิดเหตุแล้วเสร็จ
ก็เตรียมเปรย์ไว้นะฮะเพราะว่าต้องยกศพส่งชนะสูตรต่อนะครับ
ขณะที่อดีตเพื่อนร่วมงาน
ที่เคยรับส่งสินค้าให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
ได้มาถึงจุดเกิดเหตุมาดูเหตุการณ์ด้วยอาการน้ำตาคลอ
เปิดเผยนะครับว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตไม่เคยมีปัญหากับใคร
แต่ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา
ไม่ได้ส่งของให้นานกว่าสองเดือนแล้ว
ไม่ทราบสาเหตุเสียชีวิตที่แน่ชัดนะครับ
แล้วก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนลงมือยิงใครกันแน่
เพราะที่ผ่านมาครอบครัวนี้ไม่เคยแสดงความเครียด
หรือแสดงถึงปัญหาทางธุรกิจให้ใครได้เห็น
โดยครอบครัวนี้ทำธุรกิจส่วนตัว
ประเภทอุปกรณ์สเปรย์ล้างคราบน้ำมัน
ล้างห้องเครื่องแล้วก็ล้างยางมาต่อยนะครับ
ทีมข่าวสอบถามไปยังโรงเรียนที่เด็กชายพาคิน
คล้ายพยักษ์หนึ่งในผู้เสียชีวิตเรียนอยู่นะครับ
คุณครูบอกว่าน้องเรียนอยู่ชั้นป๒
อายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ขวบนะครับ
น้องพาคินเป็นเด็กร่าเริงก็มาโรงเรียนเป็นประจำ
ไม่ค่อยขาดเรียนคนที่มาส่งส่วนใหญ่
ก็คือคุณพ่อกับคุณย่าของน้อง

โดยเฉพาะครูประจำชั้นของน้องพาคิน
ก็ร้องไห้ทันทีเมื่อทราบเรื่องสลดใจ

เพราะว่ากลัวกระทบจิตใจของเด็กเล็กนะฮะ

ทางด้านของพลตำรวจตรีนิตินัน
เพชรบรมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เตรียมที่จะเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุด้วยตนเองนะครับ

ว่าตกลงแล้วเป็นการฆ่ากันเองในครอบครัว
หรือมีคนบุกเข้ามาฆ่า
หรือใครเป็นคนใช้อาวุธปืนในการยิงใคร
ใช่แล้วก็อาวุธปืนที่คุณผู้ชมเห็นเป็นลูกโม่จุดสามแปด
เรื่องอะไรกันแน่นะฮะก็ต้องคลี่คลายกันต่อเพราะว่าเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้านะครับ

เป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นในกรุงเทพนะคะ